วดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บ้าง
กลอยเอ้ยอย่าลาร้าง
หนุ่มเดิมบางสุพรรณลงคอย
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับ
เพลงที่หนึ่งของน้องภูมินะครับ

ถูกไหมมีคำไหนผิดไหม

ดูคุณแม่ดีกว่า นะคุณแม่นี่เกร็งนะคุณแม่ระวังตะคิวด้วยนะคุณแม่นะ
เพราะว่าตอนที่ให้ใช้ตัวช่วยเนี่ยคุณแม่ก็เชียร์ไม่ให้ใช้
พอเริ่มร้องเท่านั้นโอ้โหคุณแม่แบบบีบนิ้วแน่นมาก
ฟังไปแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างให้คุณแม่คอมเมนต์หน่อย

ฟังแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะ มันฟังไม่ค่อยสะดวกมันที่บ้านไม่ค่อยได้ฟังบ่อยด้วย
พี่มิ้น ฟังไปแล้วเป็นไงบ้าง?

ไม่ผิดคนจริงนี่ถูกแน่นอนเพราะว่าฟังเขาร้องประจำอยู่แล้ว

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องภูมิร้องได้

มร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

เก่งมาก ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ

ในรายการของเรานั่นหมายความว่า
ร้องถูกต้องตามเนื้อเพลงดั้งเดิมทุกคำ

รับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

เมื่อกี้นี้เหมือนมีใครจุดระเบิด
เราจะทุกพุ่งไปดวงจันทร์อยู่แล้วนะ
การกระโดดอะดีใจไหม

พี่มิ้นผมหาเงินให้พี่มิ้นได้แล้วนะ

ครึ่ง คุณ

มีก็อย่างเขาให้ไปช่วยโค้นไม้แบบร้านไม้ตามข้างบ้านเขา ก็ไป

ก็วันหนึ่งอย่างอยู่นั่นก็อยู่สามร้อย
ถ้ากว่านั่นก็มีต้องพิเศษล่วงเวลาอย่างห้าโมงต้องการเลิกกลับบ้าน
ถ้ามีพิเศษออกมาก็ล่วงเวลาก็จะได้ถึงสี่ร้อย
ค่ะคือเรียกได้ว่าคุณพ่อนี่มีอาชีพรับจ้างว่าอย่างนั้น
รายได้ของครอบครัวมาจากทางไหนบ้างคุณพ่อ
ผมคนเดียวครับแม่บ้านเขาก็รู้เป็นโรคอยู่อย่างนี้
ไปทำงานออกแดดไม่ได้เลย ต้องดูลูกด้วย

บางอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อต้องนั่นก็เราก็ยังไม่ต้องใช้

พรุ่งนี้คำถามที่หนูถามพ่อว่าเราต้องประหยัดถึงขั้นไหน
หันหน้าคุยกับคุณพ่อนะได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอฝั่งนี้เลยนะ
คำถามนี้มันโดนใจยังไงภูมิต้องประหยัดถึงขั้นไหนเนี่ย

กินข้าวกับไข่ต้มคนละใบ
คุณพ่อจ๋าเวลาไปทำงานนอกบ้านเป็นห่วงอะไรที่บ้านบ้างคะ

เขามีโรคประจำตัวเขาวูบไปชนกับหลักลาย
เขาไปขับ ไปกับลูกสาวสองคน ไปกี่คน

ใช่ไหมเราก็เรามองทางแล้วเรารู้สึกตัวอีกทีมันเห็นเสาแล้วมันทำอะไรไม่ได้
ชนไหมคะ ล้มไหมคะ ชน อย่าพูดความว่าเลยล้มเลยครับ
ช่างก็ตีราคาซ่อมห้าพันยัง ปล่อยยังไม่ซ่อมเลยครับ เรียกว่
มอไซค์มันเละหมดอะข้างหน้า ชนแรงเลยนะฮะ
โช้คมันใช้ไม่ได้โช้คหน้าใช้ไม่ได้ โอ้โช้คคดเลย มอไซค์ต้องซ่อมแล้วคนมีอะไรต้องซ่อมไหมคะ เขาเหนียวครับ
เขามีของดี อะเขามีของดี เขาเหนียวนะ คุณพ่อ ถือว่าเป็นคำชมเนาะ นะคะ ไม่เจ็บตรงไหนนะคุณแม่นะ ก็ ช้ำในครับ ช้ำค่ะ ช้ำใน วันนั้นมัดกันไปไหมคุณแม่ มัดค่ะ ก็บอกเขาว่ามิ้นเกาะแม่ดีนะเราก็คอยมิ้นเอามือมากอดแม่ให้แม่รู้สึก
ผ้าขาวม้ามัดด้วย ไม่อะค่ะเป็นจะมีกระเป๋าสะพายของแม่ค่ะแม่ก็จะ

เขาก็เลยไม่หล่นรถไงวันนั้นเขาถึงได้ไม่เจ็บแม่เลยเจ็บคนเดียว

ตอนหลังนี่วูบบ่อยไหมคะเนี่ย
ก็มันก็เราก็ไม่รู้เวลามันจะวูบเนอะเวลามันจะเป็น
เราก็เฮ้ยแม่เป็นไรหน้ามืดแม่ก็จะนั่ง

ก็เป็นภาวะนะคะที่ต้องต่อสู้กันไป

เมื่อกี้นี้สะสมไปแล้วเพลงแรก
เดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งขันกันในเพลงที่สอง
ภูมิเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

ถามจริงในใจตอนนี้รู้สึกอะไรบ้างพี่อยากรู้
ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับในเพลงแรกมาถึงเพลงที่สอง เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

ค่อยได้ยินตืดตืด
อันนี้เหรอไม่รู้รู้ไหมเนี่ยว่าเพลงอะไร

เพลงนี้รู้จักจริงแต่ว่าโอ้โหไม่เคยร้องเลยไม่ไหวแล้ว
ตัวช่วยมีนะ
อะตัดสินใจให้ดีแต่ตอนนี้มาตัดสินใจก่อน
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

หรือเหลือ ห้าพัน บาท
ภูมิจะสู้หรือจะหยุดครับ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

ใช้ครับ

ภูมิเลือกแผ่นไหนครับ
ภูมิเลือกแผ่นที่ สี่

แผ่นที่สี่ก็คือ
โทรหาคนรู้จัก

มีสิทธิ์โทรไปในเบอร์ที่เราให้ไว้

เราจะโทรหาคุณครูไหม

กับเพลงนี้ในความคิด

ให้ฟังได้เลยนะ เปิดอีกแผ่น อ่างั้นเปิด

หมดนะครับแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ภูมิ แผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ

หมายความว่าถ้าเกิดร้องไปแล้ว
ร้องผิดไปคำหนึ่งจะถือว่าไม่ผิด

แล้วก็มีสิทธิ์โทรหาครูสมพงศ์เหมือนเดิม

ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าโทรศัพท์เป็นของทางรายการนะเติมเงินเต็มเลยมา

ครูสมพงศ์นะครับซึ่งเป็นครูสอนร้องเพลง ที่โรงเรียนของน้องภูมินะครับ

ครับผมสวัสดีครับ คุณครูค่ะนี่เป๊กกี้
ค่ะเป๊กกี้แล้วก็คุณป่านุ่มค่ะเราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ตอนนี้ลูกศิษย์ของคุณครูน้องภูมิมาแข่งร้องเพลงกับเราค่ะแต่เกิดติดขัดแล้วเปิดตัวช่วยได้
เป็นตัวช่วยโทรหาคนรู้จักแล้วให้เบอร์คุณครูไว้

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง

สู้ลูกไม่มีอะไรเลยร้องได้
โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน

มจะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใคร แล้วขออย่าให้เบื่อเรา
โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ

มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถ
โอ้มมัวเป่าคาทามหาระร่าย